สำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นประเด็นแรกวันนี้นะคะ
ไปดูกันก่อนค่ะหลังจากที่เกิดเหตุสลด
พ่อเลี้ยงวัยห้าสิบเอ็ดปีที่จังหวัดพยาวนะคะ
มีการหวัดระแวงว่าลูกเลี้ยงจะฮุบกิจการไร่กาแฟ
ที่ทำอยู่กับภรรยาแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง
ก่อนจะบุกใช้อาวุธปืนลูกซองยิงทั้งลูกเลี้ยงแล้วก็ภรรยาและหลานสาววัยห้าขวบจนเสียชีวิต
ก่อนที่ตัวเองจะหนีไปยิงตัวตาย
ล่าสุดในทางครอบครัวนะคะได้ทำพิธีชาปนกิจผู้เสียชีวิตทั้งสี่ศพแล้ว
ไปติดตามรายละเอียดจากรายงานกันค่ะ
ญาตินำศพสี่ชีวิตที่สังเวยปมขัดแย้งธุรกิจไร่กาแฟ
ไปประกอบพิธีกรรมตามประเพณีของชาติพันธุ์อิวเมียน
ที่ป่าช้าของหมู่บ้านน้ำยวนพัฒนาหมู่สิบเก้าตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา
ท่ามกลางความโศกเศร้าของบรรดาญาติที่ยากจะทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เป็นเด็กหญิงเพียงห้าขวบ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุนางเหมยภรรยาของผู้ก่อเหตุนั่งกินข้าวขันโตกอยู่กับนายพงเทพลูกชาย
นางสุภาพรลูกสะใภ้เด็กหญิงกัญญาพรวัยห้าขวบหลานสาวและนายทรงพลเพื่อนบ้านโดยเปิดประตูบ้านทิ้งไว้
จากนั้นนายยุทธนาผู้ก่อเหตุเดินมาตามนางเหมยภรรยากลับบ้านถึงสองครั้ง
แต่นางเหมยไม่ยอมกลับ แล้วเกิดการโต้เถียงกับนายพงเทพลูกเลี้ยง
ก่อนที่นายยุทธนาจะกลับไปเอาปืนลูกซองที่บ้านมายิงนายพงเทพนางสาวสุภาพรและเด็กหญิงวัยห้าขวบภรรยาและลูกสาวของนายพงเทพเสียชีวิต
เกิดเหตุเพียงสามร้อยเมตรแล้วปลิดชีพตัวเอง
ตอนที่เขาก่อเหตุเขาพูดอะไรไหมคะแม่?

ตอนที่ยิงยิงกี่นัดคะทุกคนละนัดใช่ไหมคะ

ไม่ก็เนี่ยนั่งข้างนี่แหละ
ทำไมเขาถึงไม่ทำแม่คะตอนนั้น
มีมีเสาบังมีเสาเสา มีเสาบังไว้อยู่
แม่ก็นั่งข้างเสาแล้วก็เสาอยู่

ไม่เห็นมีเสาบังไว้
แล้วก็ได้ยินเสียงเป็นต้มอีกครั้งครั้ง

แม่ก็เห็นหลานเล่นอยู่ห้านเล่นอยู่ข้างแม่นี่นะ หลานเดินเล่นอยู่ใช่ไหม หลานยังเล่นอยู่

กินกับนางเหมยภรรยาและแม่ของนายพงเทพ

สองคนเป็นลูกชายหนึ่งคนและลูกสาวหนึ่งคน ส่วนนางเหมยก่อนแต่งงานมีลูกติดสามคนคือ
นายพงเทพวัยสามสิบหกปีลูกเลี้ยงที่ถูกยิงเสียชีวิตและยังมีลูกสาวอีกสองคน
ขณะที่นายพงเทพลูกเลี้ยงก็แต่งงานกับนางสุภาพรมีลูกติดมาด้วยหนึ่งคน
เป็นลูกชายวัย สิบสอง ปี และทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
คือเด็กหญิงกัญญาพรวัยห้าขวบที่ถูกยิงเสียชีวิต พี่ชายของนางสุภาพรบอกว่า
แต่ทะเลาะกับพ่อแม่จึงขายไร่กาแฟ
แล้วไปขายน้ำเต้าหู้ที่กรุงเทพมหานคร
จากนั้นก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านพ่อเลี้ยง
ซึ่งพ่อเลี้ยงได้ขับรถกระบะของนายพงเทพไปพลิกคว่ำแต่ไม่ชดใช้

และมีปัญหาเรื่องไร่กาแฟของพ่อเลี้ยงที่ให้นายพงเทพจำนวน สองพัน ต้น
คนที่พาพวกเขามาก็พ่อเลี้ยงนี่แหละที่พามาย้ายมาอยู่
คือปัญหาก็คือมีมาสองปีแล้ว
คือจะขู่จะฆ่ากันพ่อเลี้ยงก็ขู่จะฆ่าเขา
ขู่จะฆ่าพ่อเลี้ยงคือไปมาอย่างนี้ประมาณสองปีเต็มแล้ว
ด้านน้องสาวของนายยุทธนาบอกว่า
ไม่อยากให้สังคมมองว่าพี่ชายเป็นพ่อเลี้ยงโหด
แต่เกิดจากความกดดันและปัญหาในครอบครัว
ที่ผ่านมาพี่ชายไม่เคยถือเงิน

ทั้งที่ขายกาแฟได้ครั้งละหลายแสนบาท
อีกทั้งยังมีลูกเลี้ยงและสะพ้าย
อยากมีส่วนแบ่งจากรายได้การขายกาแฟสองส่วน

จนต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมา
จริงๆแล้วคือมันไม่ถูกต้องตัวเองมาเนี่ยตัวเองไม่มีอะไรเลย คิดจะมา เห็นบอกพ่อพ่อก็แบ่งให้เป็นสองตอนต้นเลยไม่ใช่เหรอ แบ่ง ให้ทำพ่อแบ่งคือ เรื่องของเราตอนนี้พ่อแบ่งแล้ว แบ่งเป็น ตอนเนี้ยไล่ไอ้สวนกาแฟของเขาเนี่ยคือแบ่งให้แล้ว แบ่งให้แล้วส่วนหนึ่ง แต่เขาไม่ยอมไม่ยอมเอาส่วนหนึ่งไม่พอเขาจะเอาสองส่วนและจะให้พ่อแค่ส่วนเดียว
ด้านตำรวจเปิดเผยว่าคดีนี้สาเหตุเกิดจากความขัดแย้งในครอบครัว

ซึ่งที่ผ่านมามีการแจ้งความกันทั้งสองฝ่ายเรื่องขู่เอาชีวิต
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้มีการไกล่เกลี่ยพูดคุยมาแล้วหลายหนแต่ก็ไม่เป็นผล
กระทั่งมาเกิดเหตุสลดขึ้น
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน